ในกรณีการควบคุมตัว สิบห้า แก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เมื่อวานี้ท้ายที่สุดก็มีการให้ประกันตัวแล้วนะครับ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐพ้นห้องขังเดินหน้าต่อ
แก่นำอยากเลือกตั้งสู้ทั้งที่สารห้ามร่วมชุมนุมแล้วนะครับ
ก็เมื่อวานี้เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วครับที่สนพญาไทย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้คุมตัวแก่นำคนอยากเลือกตั้งทั้งสิบคน
อาทิตนายอานนท์นำพานายเอกชัยหงกังวานนายโชคชัยภัยบูลรัชตะ
นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วแล้วก็นางสาวนัทถามหัฒนา

พร้อมกันนี้ที่สนดินแดงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งห้าคน
ประกอบด้วยนายรังสิมันโรมนายศิรวิทย์เสรีที่วัด
นายปียรัฐจงเทพนายนิกรวิทยาพันธ์และก็นายวิเศษสังวิสิต
ขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษนะครับ
ก็มีมวลชนพร้อมญาติของผู้ต้องหาเดินทางไปเยี่ยม
และให้กำลังใจจำนวนมากนะครับ
ในขณะที่กำลังเดินขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหา

แก่นำทั้งห้าคนก็ชูสามนิ้ว

แล้วบอกว่าพระเด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญนะครับ
นี่ก็คือการคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญานะครับ

ก็อย่างที่บอกว่ามีมวลชนเดินทางมาให้กำลังใจ

โดยนายนัทธวุฒิสายเกลือก็ปฏิเสธ
เรื่องของก่อนหน้านี้
ที่มีภาพว่านายบรังสิมันโรมเนี่ย
ไปออกรายการของนปช.
ไปออกรายการของหมอเลี้ยบนะครับ
นายแพทย์สุรพงศ์นะครับ
ทางนายนัทธวุฒิก็ปฏิเสธ
บอกว่านปชไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุน
ในการเคลื่อนขบวน
ในการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

เพราะไปเป็นแขกรับเชิญในรายการสถานีโทรทัศน์
พีชทีวีเท่านั้นเองนะครับ
กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวแกนนำทั้งหมด

จึงมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว
โดยตีราคาประกันคนละหนึ่งแสนบาท

และเป็นพยันตรายต่อสังคม
ข้อหาก่อนหน้านี้ที่โดนแจ้งไปนะครับ

ก็คือข้อหายุโยงปลุกปั่น
ข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป
กระทำการวุ่นวายในบ้านเมือง

ขัดคำสั่งคศที่ สามทับสองพันห้าร้อย

ความผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะ
ลักลอบใช้ไฟฟ้าและพรบจราจร
แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งอีก๓ข้อหา
คือทำให้เสียทรัพย์ทำร้ายร่างกาย
และทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว

เพราะก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แปดสิบ คน
ไปร้องทุกข์ไว้ที่สนนางเลิ้ง
แล้วก็กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ปฏิบัติงานในการควบคุมการเคลื่อนขบวน
ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการแจ้งความไว้นะครับ

นายบรังสิมันโรมหนึ่งในแกนนำเปิดเผย
บอกว่าสิ่งที่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งทำนั้น

และเป็นการกระทำตามสิทธิหน้าที่ของพลเมือง
พร้อมยืนยันด้วยว่าจะมีการเคลื่อนไหว
เห็นไหมฮะการเคลื่อนไหวทั้งในพื้นที่กรุงเทพ

รวมถึงกลับมาเคลื่อนไหวใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

แต่ปรากฏว่ามันเคลื่อนไหวไม่สำเร็จ

อาจจะมีการเคลื่อนไหวต่อไปอีกนะครับ

นี่ไม่ใช่วันสุดท้ายของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
เราจะยังคงเห็นการเดินหน้าต่อสู้ต่อไป
จนกว่าประเทศไทยนะครับจะมีประชาธิปไตยและ

แต่ห้ามชุมนุมที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย
และไม่ส่งผลพยานอันตรายต่อสาธารณชน
ซึ่งเรายืนยันมาตลอดว่าการชุมนุมของเรานั้น

และไม่ได้เคยสร้างปัญหาหรืออันตรายต่อสาธารณชนเลย

และไม่ไม่กระทบต่อสาธารณชนนี่คือเงื่อนไขศาลนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นความคืบหน้า
เรื่องของการชุมนุมทางการเมืองนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ

ไปดูเฟซบุ๊กไปเช็คเฟซบุ๊คของแกนนำกันหน่อยคุณผู้ชม
อย่างนายรังสิมันโรมก็โพสต์ข้อความ

ขอบคุณทุกคนที่ร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน
เกมนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นสิ่งที่ต้องการ
แต่ถึงที่สุดแล้วจะยังคงยืนหยัดสู้ต่อไป
กว่าจะได้มาซึ่งการเลือกตั้งและประชาธิปไตย

อันนี้เป็นของนายรังสิมันโรมนะคะ
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดก็โพสต์ข้อความ
แล้วเขาก็เช็คอินบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นกรุงเทพ

ตอนนี้สภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย
เห็นอาการแล้วมาหาหมอดีกว่า
นี่แหละค่ะบอกว่าอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรมากนะคะ

ถ้าเกิดอาการดีขึ้นจะมาพูดคุยใหม่
ทีนี้หลังจากที่เขาโพสต์ชั่วโมงนึงเท่านั้นแหละ
ก็นี่เลยนายศิรวิทย์ก็โพสต์
ไปโพสต์คลิปที่อยู่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็เช็คอินว่าอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นคลิปที่ยืนอยู่หน้าธรรมเนียบชูสามนิ้วแบบนี้นะคะ
ประกาศเจตนารมณ์ของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
แล้วเขียนแคปชั่นว่า
ไหนก็ประกาศแล้วว่าจะต้องมาให้ถึงธรรมเนียบรัฐบาล
มาให้ถึงเลยครับช่วยไม่ได้เดินจากโรงพยาบาลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ครับ